แล้วการชุมนุมรอบธรรมเนียบเพื่อกดดันเนี่ยมันอาจจะต้องกินเวลายาวหรืออาจมันมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้
คุณคุณสมบัติมีการประเมินกันไหมสำหรับคนที่เคยอยู่ในม็อบนะคะว่ามันจะเป็นไปได้แค่ไหน
งั้นก็ต้องค้างกันอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่ามวลชนจะอยู่กับแกนนำนานหรือไม่นาน
จะกินระยะเวลากี่คืนกี่วันนะคะ เป็นเป็นเรื่องที่แกนนำจะต้องประเมิน
เพราะว่าการชุมนุมยืดเยื้อเนี่ยมีจุดอ่อน มันไม่ ง่ายนะครับ เอ่อ อืม ค่ะ
หากสถานการณ์ไม่สุกงอมจริงเนี่ย การมีมวลชนที่จะมาเติมตลอดเวลาเนี่ย
อันนี้จะเป็นจุดอ่อนนะครับยิ่งโดยเฉพาะม็อบนักศึกษาเนี่ย
เขาไม่มีจัดตั้งประเภทแบบเกณฑ์คนจากต่างจังหวัดมาเหมือน
ม็อบใหญ่ๆ ทุกสีนะทุกสีจะมีการระดมมีรถ
คุณสังเกตว่าจะต้องมีรถลา มีรถบัสกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องเป็นราวคือม็อบ ม็อบนักศึกษาเนี่ยมีมีลักษณะเป็นธรรมชาติสูงมาก
ดังนั้นโอกาสที่จะมีมีการมีศักยภาพในการจัดตั้งในระดับม็อบสีเหลืองสีแดงในอดีตเนี่ยผมคิดว่าไม่มี ไม่มี อืม
ผมคิดว่าแนวแนว ผมผมคิดว่าการการชุมนุมยืดเยื้อ หากกดดันรัฐบาลไม่สำเร็จนะครับ
โอกาสที่จะต้องถอยเนี่ยนักศึกษาจะถอยเนี่ยมีโอกาสสูง อืมค่ะ
เพราะว่ามันคงกินระยะเวลายาวพอสมควรถ้าจะสู้กันในลักษณะข้อเรียกร้องแบบนี้นะคะ
คุณสมบัติขอขอประเด็นปิดท้ายหน่อยค่ะคือสิ่งสิ่งที่น่าจับตาที่สุดของการชุมนุมรอบนี้
คุณสมบัติในแง่ของคนที่อยู่ในการเมืองมานานแล้วก็ทำม็อบอยู่ในม็อบมานะคะผ่านม็อบมาหลายม็อบเนี่ย
คือคิดว่า รอบนี้เนี่ย มันเป็นไปได้ไหมที่บางข้อเรียกร้องจะเกิดขึ้นคะ
ผมคิดว่าเป็นไปได้ แต่ว่ามันคืออย่างนี้ก่อน คือผมคิดประเด็นเรื่องพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ให้พลเอกประยุทธ์ออกไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ร่วมมากนะครับ เป็นประเด็นที่คนจำนวนมากเนี่ยเห็นด้วย
เพียงแต่ว่ามันมีประเด็นที่ยังยังเหมือนว่าจะมีการอภิปรายมีมีการนำเสนอออกมาอย่างเช่นการเป็นรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีการนำเสนอมา
แต่ว่าปัญหาของมันก็คือว่ามันมันขาดการอภิปราย และมันทำให้พอมันขาดการอภิปรายมันทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ไม่ไม่กล้าที่จะเข้าร่วม
ค่ะ อันนี้เป็นปัญหาแต่ว่าจริงๆมันต้องต้องเริ่มต้นจากการอภิปรายก่อนส่วนคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสังคมมันไม่มีการอภิปรายเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก
ทุกประเด็นในการปฏิรูปเนี่ยมันควรจะมันควรจะถูกเปิด
ขึ้นมาอภิปรายกันได้พูดคุยกันได้

คนกลางเพื่อจะจะให้การคุยเนี่ยมันอยู่ในกรอบที่มัน
เขาเรียกอะไรนะมันมีด้วยท่าทีที่มัน
มันเป็นท่าทีที่ที่มีเหตุมีผลนะไม่ใช้อารมณ์ต่อกันเนี่ยนะว่า
แต่ว่าถ้ามันมีใครเป็นตัวกลางเปิดเปิดพื้นที่แบบนี้คุยกันเนี่ย

การปฏิรูปการเมืองเนี่ยมันสังคมเนี่ยจะถึงวาระ หนึ่งจุดหนึ่ง
มันต้องมีการขยับตัวนะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่แต่ละ
ส่วนแต่ละภาคส่วนมันก็ต้องขยับไป
ดังนั้นมันจะไม่มีการพูดเลยเนี่ย

แต่จะพูดกันยังไงเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่
เข้าใจค่ะเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นที่ทางสื่อเองก็นำเสนอเรื่องนี้
หรือว่าการมีเวทีลักษณะแบบนี้มันไม่ได้ง่ายนักนะคะในสังคมไทย
เอาอย่างนี้ค่ะคุณสมบัติเดี๋ยวยังไงถ้าเราจะรบกวนอีกเราจะโทรกลับไปใหม่
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เราได้ประเด็นขอบคุณคุณสมบัติตอนนี้ก่อนนะคะได้ครับ